เมื่อกี้เป็นเสียงจากท้องนาเสียงจากท้องนากลัวจะไม่ดังพอ
กลัวจะไม่เชื่อสอสอเพื่อไทยนะครับในการกระทู้ถามสด
ก็เลยจะเข้าไปถามนะฮะว่าแก้ปัญหายังไงเกี่ยวกับเรื่องราคาข้าว
ถ้าแก้ไม่ได้เขาบอกว่าอย่างนั้นก็โปรยข้าวมาซะในสภานี่แหละ

เขาบอกว่าไม่ต้องเอากลับบ้าน ข้าวเนี้ย กิโลละห้าบาทเนี่ย
ไม่ต้องเอากลับบ้านให้เอาหวานในสภาให้มันงอกในสภานี้เลยท่านประธานครับ
ให้มันงอกอยู่ในสภานี้ให้มันงอกอยู่ในสภานี้เลยครับ
เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเลยครับท่านประธานครับ ใส่ปุ๋ยไปเลยครับ พิเศษครับ
ใส่ปุ๋ยให้มันงอกงามในสภานี้ไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว
เกษตรกรของประเทศไทยไม่รู้จะพึ่งใครแล้วขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับวิเชษครับก็ด้วยความเห็นใจนะครับ
แต่ว่าขอให้คุณพิเชษทำความสะอาดด้วยตัวเอง
นี่แหละครับ พิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย เอา ฮะ
เอาความรู้สึกของชาวนาแบกความรู้สึกของชาวนามาจากเชียงรายบ้านเขา
ว่าราคาข้าวตกต่ำเนี่ยจะแก้ไขปัญหายังไง
พอดีพอดีมันตรงกับการประชุมคณะรัฐมนตรี
นายกก็ไม่มารัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็ไม่มา

อย่าถามหารัฐมนตรีพาณิชย์ชื่ออะไรนะคะ

คืออันนี้ดีมากที่สะท้อนเสียงของชาวนา
แต่คุณชวนก็ดีมากที่เตือนสติ
ชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ

แต่เชื่อว่าชาวนาก็ไม่ได้ต้องการให้ท่านสอสอมาทำแบบนี้
สั่งให้คุณพิเชษกวาดข้าวทุกเมล็ดด้วยตัวเอง

หลังจากนี้นะฮะนายพิเชษก็น้อมรับแล้วบอกว่า

แล้วนายพิเชษกับเพื่อนสอสอก็มาช่วยเก็บข้าว
ทีละเมล็ดกวาดกันช่วยกันกวาดจนหมด

นี่ไงหวานเองเก็บเองนักเลงพอ
แล้วแล้วบนพรมมันไม่ได้เก็บง่ายนะครับ
แล้วคนที่เขาถามถึงว่ายังไง
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ตอบโต้เลย ตอบโต้คุณพิเชษแล้วชี้แจงเลยบอกว่า
ที่ไม่ตอบกระทู้ถามสดที่ไม่ไปก็ติดประชุมคณะรัฐมนตรีไง
เขามาจากระบอบประชาธิปไตยเขาไม่ได้กลัวหรอกสภาน่ะ
ส่วนปัญหาเรื่องราคาข้าวเหรอรัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือชาวนาอยู่แล้ว
ในช่วงที่ราคาตกต่ำเขาบอกว่าอยากจะให้ชาวนาเก็บข้าวเอาไว้ก่อน
เก็บข้าวไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าราคาขึ้นค่อยเอาออกมาขาย
รัฐบาลจะมีเงินชดเชยให้ด้วย รัฐมนตรีว่าสั้น
เก็บข้าวแล้วต้องใช้อะไรคะยุ้งสางยุ้งฉางคลังเก็บข้าว
ข้าวรอราคาขึ้นแล้วค่อยเอามาปล่อยขาย อ่า

แยบยนต์อีกแล้วแยบยนต์จนเราตามไม่ทันอีกแล้ว นะฮะ นั่นน่ะสิ ครับ